เรื่องของพิธีกรรมโบราณค่ะก็คือพิธีกรรมการเรียกขวัญ
เขาทำกันยังไงคุณผู้ชมพิธีนี้เป็นยังไงไปดูกันเลย
นี่ค่ะกุมารที่ว่าเนี่ยหมายถึงเด็กผู้ชาย ใช่ อ๋อที่ไว้จูก
คือพิธีนี้นะคะเขาจัดขึ้นที่บ้านแยงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เป็นหนึ่งในพิธีกลจุแบบโบราณที่หาดูยากมากในปัจจุบัน
แต่ว่าชาวเมืองที่จังหวัดสุรินเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ของชาวไทยเชื้อสายเขมร
ที่เขาอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาจัดขึ้นมานะคะเรียกว่าการเรียกขวัญกุมารโกนจุก
พิธีนี้คล้ายกับการทำขวัญบวชนาคล่ะค่ะก็เป็นการเรียกขวัญของเด็กอะ
ที่บางคนเขาไปเล่นที่อื่นที่ไกลแล้วขวัญอาจจะไม่ได้กลับมาด้วยอาจจะทำให้เด็กไม่สบายได้แบบนี้
ก็เลยทำพิธีเรียกขวัญกลับมานะคะโดยจะมีหมอทำขวัญมาทำพิธีให้
สวดก็จะสวดเป็นภาษาเขมรทั้งหมดแล้วก่อนที่จะทำพิธีโกนผม
ก็จะไม่ให้เด็กเนี่ยไปเที่ยวเล่นน้ำถ้าหากว่าจะต้องเดินทาง
ก็ไม่ให้เดินไปเองนะจะต้องให้ขี่คอคนอื่นไป ครับ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ากลัวจะเกิดอันตรายต่อเด็กที่จะทำพิธี
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อเป็นวิถีชีวิตแล้วก็ประเพณีโบราณของคนไทย
เชื้อสายเขมรหรือว่าชาวสุรินเชื้อสายเขมรเนี่ยนะคะ
ก็นำมาให้ดูกันต้องขอบคุณเจ้าของคลิปนะคะ
ติ๊กต๊อกแม่หมอโอบด้วยนะนำมาให้เราดูกัน
เป็นอีกหนึ่งพิธีที่เราไม่ค่อยจะได้ดูกันจริง นะคะ นะ อ๋อ
แต่ละท้องที่เขาก็มีวิธีแตกต่างกันออกไป
ซึ่งตัดจุกหรือกลจุกเราก็เคยเห็น
ซึ่งมีหลากหลายหมู่บ้านหลากหลายชุมชนที่ทำกันนะคะ